หมูป่าสู้สู้เนี่ยนะ อืม
คือมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ของคนไทย
ใช่แต่ว่าสื่อสังคมออนไลน์นี่แหละค่ะ

ก็มีคนเลือกใช้ในทางที่ผิด

เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างขมักเขม่นแข็งขัน
ตำรวจก็ตามรวบทันทีเลยนะคะรายนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ชื่อก็คือนายปัญญาเดชาหรือว่าหลีถังอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ไปจับกันคาบ้านพักในพื้นที่หมู่หกตำบลบางประแดงเลยนะคะ

นายปัญญาคนนี้เนี่ย เป็นผู้เปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวโค้ด
โดยบอกว่าให้โอนเงินมาจะได้เอาไปช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญหาย
คนหลงเชื่อเยอะมาก คนไทยใจดีค่ะ เราก็หวังใจว่าแม้จะเป็นส่วนเล็กน้อย

ไปตรวจค้นก็ไปเจอสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาคูบอนของนายปัญญา
ตำรวจเขาก็ยึดมาแล้วก็ยึดมือถือยึดคอมพิวเตอร์มาด้วย
นายสุจินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุนี้ด้วยนะคะ
ภาพโปรไฟล์เนี่ยเป็นผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจด้วย
แล้วก็เขียนไว้บอกว่า ร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย สิบสาม คน
โดยบริจาคเงินเข้าบัญชีธนาคารของตัวเอง แล้วจะนำเงินนี้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
คนหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินมาให้เยอะเลยค่ะ มีผู้ไปแอบอ้างนะครับก็ชื่อคุณสุมัญญาเดชาเนี่ยฮะตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็ยังยังเป็นยังถูกกล่าวหาอยู่
นะครับว่าไปขึ้นเฟซนะครับแล้วก็ไปดำเนินการที่เรียรายเพื่อไปช่วยน้องๆนะครับ
ซึ่งซึ่งต้องกลับเรียนว่า หลายวิธีการเนี่ยไม่ไม่ถูกต้องนะครับ
เครือข่ายทั้งหมดเนี่ยที่ช่วยกัน
นะครับในการที่มาดูแลแล้วก็ดำเนินการกับผู้กระทำผิด

ใช้คือไม่ควรจะใช้สถานการณ์อย่างนี้ในการในการที่จะมา
พอตำรวจเขาตรวจสอบประวัติของนายปัญญาเข้าไปเนี่ยนะคะ
โอ้โหไม่ใช่น้อยเลยนะ
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็เคย
ชอบแต่งกายเรียนแบบตำรวจด้วย
แล้วยังเคยมีประวัติค่ะ
แอบอ้างเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของโทรทัศน์ช่องหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีอีก
ตำรวจก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเลย
ข้อหาที่โดนก็มีทั้งช่อกงประชาชนแล้วก็แอบอ้างเป็นตำรวจค่ะ
ถามนายปัญญารับสารภาพนะคะ
เขาบอกว่าก็โพสต์ข้อความขอรับบริจาคเงินจริง

ว่าจะเอาเงินไปช่วยครอบครัวผู้สูญหายทั้งสิบสามคน
แล้วก็เคยเปิดรับบริจาคแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้วด้วยก็เลยทำ
ทำหลายอย่างนี้หลายหนแล้วนี่ใช่ไหม ครับผมก็ทำอย่างนี้มารอบหนึ่งก็ โกหกเขารอบหนึ่งครับเรื่องพี่บอยครับนานแล้วครับ ครับผม นะ เออนั่นแหละก็ไปแอบอ้างนี่แหละนะไม่ถูกนะ
ครับ ไม่น่าทำเลย ก็